ลุกท่วมเลยค่ะด้านหลังเนี่ยคิดดูสิฟางแห้งอะ
มันติดไฟแบบเร็วมากนะแล้วเนี่ยค่ะโอ้โห ลุกขนาดนี้อะ

ตัดเชือกตัดเชือกตัดเชือกตัดเชือกตัดเชือกให้ล่นตัดเชือก
ตัดเชือกตัดเชือก ตัดเชือกตัดเชือก
ตัดเชือกเลยตัดเชือก ตัดเชือก
ตัดเชือกตัดเชือกตัดเชือกก่อน ตัดเชือกตัดเชือกตัดเชือก
ใครจะตัดอะล่ะใครจะตัดอะ แล้วดูสิพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมคือฟางเนี่ยมันสูงมากนะ
แล้วพอมันไปเกี่ยวไปสีกับสายไฟเวลาขับผ่านแล้วเนี่ยมันก็ติดไฟแบบนี้
แล้วดูสิเป็นลูกไฟร่วงลงมาบนถนนเป็นทางยาวเลยอะ ชาวบ้านพยายามช่วยเอาน้ำสาดเข้าไปยังสาดไม่ถึงเลย
มันสูงสูง ก็ไฟก็คือฟางอะมันก็เยอะไงแล้วไฟมันติดเร็วไฟมันติดง่าย
นี่คือพื้นที่ตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

แล้วไฟที่มันร่วงลงมาที่ถนนเนี่ยเป็นระยะทางยาวเป็นห้าร้อยกว่าเมตร
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ไปตรวจสอบหน่อยมีใครเจ็บมีใครตายไหม
ไม่มีค่ะมีแต่เสาไฟที่สายไฟขาดเสียหายแล้วถามคนขับรถบรรทุกฟางแห้ง
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมจะเอาพวกฟางแห้งเหล่านี้ไปไว้ที่บ้าน
นี่อีกโลเดียวนะจะถึงบ้านผมอยู่แล้วแต่ตรงนั้นมันมืด
ไม่เห็นหรอกสายไฟคือสายไฟมันก็ห้อยย้อยลงมาใช่ไหม
รถบรรทุกขับผ่านมันก็เลยไปเกี่ยวกับสายไฟที่มันขาดอยู่
เลยกลายเป็นประกายไฟแล้วก็ลุกไหม้ฟางข้าวอย่างรวดเร็ว
สุดท้ายเนี่ยทำไงรู้ไหมตัดสินใจขับรถลงคลองเลยนะ
ต้องลงไปในคลองเลยอะแล้วตำรวจก็แจ้งข้อหานี่
ตอนที่ขับรถลงคลองคือจะดับไฟที่อยู่ท้ายรถ
เพราะทำยังไงก็ไม่ได้อะค่ะโอ้ยมันแล้วมันก็มืดมากจริงจริง

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ